ที่ผ่านมาถือว่าแล้วกันไป เราจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ
กับวันที่สิบหกที่จะถึงนี้เขาบอกว่าชาวบ้านฮือหาไปเจองูเขียวประหลาด
มีหง่อนคล้ายพญานาคที่ไหนที่เกาะคำชะโนดเชื่อว่าเป็นบริวารของพญานาคมาให้โชค
แห่ส่องเลขเด็ดกันใหญ่เลยติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
มันมีเรื่องอัศจรรย์เนาะงูมีหงอนเคยเห็นแต่ในตำนาน
เคยเห็นแต่เขาบอกว่าถ้างูอะถ้าสังสมบารมีมากขึ้นก็จะกลายเป็นพญางู
ก็คือพญางูเนี่ยเป็นงูที่มีหงอน หงอนที่ยื่นออกมาตรงด้านหน้าเนี่ยมีมีแบบมีความเหมือนเกล็ด
มีแบบเกล็ดเล็กๆๆๆๆแหลมๆแหลมๆขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป็นเป็นหงอน
อุ้ยแปลกไหมคุณ คุณมันเหมือนเจ้าแม่นาคีเลยอะ
แปลกใช่ไหมล่ะคุณยังงงกันเลยอะคนสองคนนี่อึ้งไปเลยอะ
นี่ค่ะอันนี้คืองูเขียวแล้วสีมันเขียวสดเลย สวยด้วย
แล้วมีหง่อนตรงนั้นแหละค่ะคล้ายกับพญานาคเหมือนที่บอก
โอ้โหฮือฮากันใหญ่ชาวบ้านมันไปขดอยู่บนขื่อหลังคา
ของสำนักหมอดูหน้าทางเข้านะคะตรงดินแดนศักดิ์สิทธิ์วังนาคินคำชะโนดค่ะ
นักเสี่ยงโชคในตาลุกวาวแห่มาส่องดูงูเขียวมีหงอน
หลายคนถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะเขาบอกว่างูตัวนี้มันดูเชื่องนะ
ไม่มีอาการดุร้ายแล้วก็จับได้ด้วยอีกเออสอบถามคนที่มาแสวงบุญนะคะเขาบอกว่า
เห็นงูเขียวตัวนี้มีหงอนตกมาจากต้นประดู่ค่ะแล้วเลื้อยเข้ามาในสำนักหมอดู
พากันมาดูบ้างก็ยกมือขึ้นหัวบางคนก็ขอพรขอเลขเด็ด
มีเสียงสาธุจากคนที่ศรัทธาอยู่เป็นระยะระยะเขาเชื่อว่างูเขียวตัวนี้
เป็นบริวารของพญานาค แน่คุณคุณคุณคุณดูหางดูหางเขาขดให้เป็นเป็นตัวเลขอะไร
แม้ ตาดีจริ่ งๆยังอ่านไปไม่ถึงตรงนั้นเลยเอ้ยอะเป็นเลขอะไรไม่รู้ นี
แต่ชาวบ้านบอกมาว่าน่าจะเป็นสี่ศูนย์เก้าอะ ทำไมอะ อืม หางมันขด เออเห็นเหมือนกัน อันนี้เขาจุดอะไรนี่

ทายแต่ไอ้ตรงที่เป็นเป็นขดอะบางคนเขาบอกเหมือนแปดบ้าง

หางเขาเป็นเลขเก้า ค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่เคยเห็นส่งไลน์มาบอกกันหน่อยได้ไหม
เคยเจองูประหลาดแบบนี้หรือเปล่านะคะ

ไปดูพญานาคสีแดงกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมนะฮะที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะบริเวณหน้าปากถ้ำสัตบัญนคราชค่ะ
ภายในบริเวณวัดถ้ำสัตบันคูหา
เขาจัดพิธีบวงสวงใหญ่องค์พ่อปู่ผู้ชงพญาสัตบันนคราช
เป็นพญานาคสีแดงนะคะขยะขนาดยาวห้าสิบเก้าเมตรค่ะและบ่วงนาคบาทค่ะ
มีพิธีบวงสวงจัดขึ้นเลิกดีเลยเก้านาฬิกาเก้านาที
เมื่อวานนี้เขาบอกว่ามันตรงกับสิบค่ำเดือนหนึ่ง
สำหรับพิธีบวงสวงมีการรำถวายบูชา
มีการตีกองนะคะกึกกล้องเลย
แสดงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ภายในถ้ำแล้วก็บริเวณด้านนอกถ้ำด้วย

เพื่อเป็นการถวายแก่องค์พ่อปู่ผู้ชงพญาสัตบรรณคราช
ยามค่ำคืนแล้วก็มีการจุดพลุจำนวนสี่สิบเก้าลูก
เป็นการฉลองสมโพธิในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ

ชาวบ้านพากันมาส่องขันน้ำมนต์ที่ใช้ประกอบพิธีบวงสวง
แต่ละคนก็จินตนาการมองเห็นเลขนั่นเลขนี่กันไปแล้วแต่เลยนะฮะ
ข่าวงูเขียวของคุณขวัญเมื่อกี้เขาจุดทูปใช่ไหมสี่ศูนย์เก้าใช่ไหม
ส่วนนี้เขาจุดพลุสี่สิบเก้าลูก
แหมก็ช่างเหมือนกัน เอออะไรจะใกล้เคียงขนาด
เอาพาไปแก้บนกันหน่อยคนดวงดีเข้าไปแม่นหมั่นไส้เลย
ว้ายไม่เอาสิ พูดเล่นหยอก ยินดียินดีด้วยค่ะ
วัดทรงเสวยที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏเอายินดีด้วย
โชคดีเผื่อแผ่มาทางเราสามคนบ้าง

กลุ่มคนดวงดีโอ้โหใช้คำว่ากลุ่มนะ
เขาดวงดีพร้อมกันยี่สิบกว่าคนครับ

นำโดยคุณสายฝนฤทธิเรืองเดชเจ้าของสถิติ

นำคณะคนดวงดีมาแก้บนเครื่องเส้นไหว้ไอ้ส้มฉุน

ที่ยืนอยู่เนี่ยรวมแล้วกว่าห้าสิบใบ

ได้รางวัลเล็กบ้างน้อยบ้างมากบ้าง

รวมแล้วคุณผู้ชมหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ
แต่ความพิเศษมันอยู่ที่การขนเก้าอี้พลาสติก
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัวมาถวายวัด

รำวงเล่นเก้าอี้ดนตรี
ต่อหน้ารูปปั้นไอ้ส้มฉุนยักษ์ด้วยนะครับ

ใส่ชุดไทยนี่เต้นกันไปเออ
เก้าอี้ดนตรีกันไปโจงกระเบนกันไป
แก้บนเสร็จอ้าวงวดหน้าเดี๋ยวใกล้มาถึงแล้วสิ
หากันหน่อยนำไปเสี่ยงโชคกันงวดถัดไป
ไม่พลาดนะฮะไปส่องเลขปลายประทัดคุณผู้ชม

ลองดูเอาละกันชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยแปลกใจจังเลย
แปลกใจจังเลยอะ
ทำไมมันเลขมันตรงกับเลขที่หน้าวัดเลย

ที่สำคัญธันวาคมนี้มีให้ลุ้นกันสามงวดนะ

เออ นะครับ ค่ะ